มันไม่มีแผนอะไรเลย

ใครถามผมว่าประเทศไทยจะเป็นบอลโลกไหม

ก็คือเออรีบไปนอนซะ
ก็อยากชวนพี่เองคุยหน่อยให้ความรู้

ตอนที่พี่เฮงไปเป็นประธานเทคนิคของสมาคม
ช่วงแรกๆนะครับสมัยแรกของท่าน

แล้วตอนนี้ เราจะไปฟุตบอลโลกนะ

ทีมครึ่งนะครั้งแรกของทวีปเอเชีย
เราเตรียมทีมกันดีขึ้นไหมเข้มข้นไหม

เสียอย่างเดียวก็คือ เอ่อ ปัญหาในเรื่องของ การเตรียมทีม ของทีมชาติเนี่ย มัน
ไม่มีแผนอะไรเลยครับผม

นั่นนั่นก็คือการคัดเลือกนักเตะครับ

อันดับสองก็คือ ทีมที่อยู่เบื้องหลัง

นี่บอกตรงเองมัน

มันไม่มีแผนที่มันแน่นอน

การคัดเลือกผู้เล่นเนี่ย
เขาเรียกไอ้ไอ้เบอร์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

มันยังไม่มีหลักเกณฑ์นะครับผม แล้วทีม

เราชื่นชมเกาหลีญี่ปุ่นนะครับ

อ เราหารู้ไหมว่า

มีแนวทางที่มันชัดเจนมากที่มัน

มันไม่มีอะไรเลยครับนะไปเล่นทีก็เตรียมทีนะ จริงที่สำคัญคือ การ ไปทีมชาติอย่างถาวรแบบญี่ปุ่นเกาหลีเนี่ยอืม
มันเป็นการ เอ่อ เตรียมทีม เขาเรียก ไอ้ เยาวชนนะครับ ที่มันมีแผนการ ที่แน่นอนแล้วก็ระยะยาว ครับ
มีมีโครงสร้างมีแผนการทำทีมอย่างยั่งยืนนะครับ แต่บ้านเรา เราไม่ค่อยใส่ใจเรื่องเยาวชน นะครับ อ๋อ
สมมุติสมมุติ เอ่อคือจริงๆผมอยากได้โค้ชคนไทยเก่งๆเนี่ยครับ เราให้เขาทำเลยสี่ปีเนี่ย
แต่มันมันยังไม่เกิดขึ้นครับ เพราะว่า เออเราไม่ค่อย เชื่อใจมั่นใจในโค้ช คนไทยเท่าไหร่ครับ นะครับ อืม

ที่เขาต้องการให้เรามีโครงสร้างตรงนี้ครับผมครับก็คือ คือ เอ่อ บอกตรง เออไอแผนระยะยาวเนี่ยมันมันไม่มีอะครับผม
ครับแค่นั้นเองครับ อืม เอา
เดี๋ยวนะ วัน วันนี้ไม่มีแผนระยะยาว

จะไปฟุตบอลโลกแบบ แบบถูกหวยได้ไหมสมมุติว่าเราเอาเราฟอร์มดีขึ้นมา
ได้ไหม เออเราเราต้องรู้เราต้องรู้ว่าเออเออ แถวอาเซียนหรือในเอเชียเนี่ย
ทุกทุกทีมก็อยากไปบอลโลกหมดครับ เพราะนั้นเออเราต้องรู้ว่าเขา
ทำอะไรอะ นะแล้วเราต้องรู้ว่าเราทำอะไรอยู่อะไม่ใช่ว่า อ่า
เอออยู่ๆเรามานั่งเออเป็นเป็นเป็น dream dream maker ครับก็คือฝันว่าเอ้ย
แต่ว่าเอ้ยไม่ลงมือทำสักที เพราะฉะนั้น ผมผมบอกตรงว่า อ้าว
มันเป็น ไปได้ เอ่อ มันเป็นไปได้แต่ว่ามันเป็นไปได้แบบยั่งยืน
มันจะดีกว่า ไม่ว่าอย่างอย่างที่บอกคือ มันต้อง ฟาดไปถึงเอ่อ อ่าแล้วครับ
ผู้นำนะครับ ผู้นำในนี้มันไม่ไม่ไม่ได้หมายถึงนายกสมาคมนะครับ
จริงๆแล้วเราเราชอบไป พาดพิงถึงนายก แต่ว่าจริง leadership ตรงเนี้ย
มันเป็นมันเป็น Head of Youth Development เนี่ย เออที่ประเทศไทยอะเรายังไม่รู้เลยว่า อา
ใครเป็น Head of Youth Development ซึ่งมันสำคัญมากครับ แต่เราไม่ได้ไม่ได้ใส่ใจเลยนะครับ
แล้วก็อันที่สองตามมาก็คือเอ่อ National Youth Team อันนี้ ต้องมาก่อนนะ เดี๋ยว ใน National Youth Team ครับอืม
ในบ้านเรา อย่างยกตัวอย่าง National Youth Team ยู สิบสอง สิบสี่ สิบหก สิบเจ็ด
เอาสิบเจ็ดกับสิบเก้าก่อน นะไม่ว่าจะมีผู้เป็นผู้หญิงผู้ชายอะ ครับ
ถามจริงอะ มันไม่มีครับ นะครับก็คือ มันไม่มีอะไรที่หมายถึงว่า
มีแล้ว แล้วก็มี การแข่งขันที่อย่างสม่ำเสมอ ประเทศไทยไม่มีครับ
การแข่งขันอย่างสม่ำเสมอเนี่ยมันเป็นเรื่องของการแข่งขัน ภายในประเทศ
การแข่งขันในในเอเชียในระบบทวีปซึ่งเราต้อง พัฒนาผู้เล่นนะครับ อ่า
พอทีมชาติไปเตะที่ไหนทีพอแพ้มาก็จะบอกว่าเอ้ยเราได้ประสบ
ประสบการณ์จริงๆประสบการณ์เราต้องสร้างตั้งแต่อายุ สิบสี่ สิบหกอา
สิบเจ็ดนะครับคือคือ ผมอยากเห็นคนที่มี มีมี มีความสามารถตรงเนี้ย ครับ
ลงมา ลงมาฟันทำทำให้มันได้ครับผม เอออ้าว แล้วพี่เฮงไปออกทำไมล่ะก็ก็พี่เฮงอยู่แล้วพี่เฮงออกทำไมเราตอนนั้นน่ะ คือจริงๆ
ผมตั้งใจจะออกถ้าหากว่ามีศูนย์ฝึกอะแต่ว่าพอดีมันไม่มี
อะไรเลยก็ อีกอย่างหนึ่งก็คือ เอ่อ ตอนผมอยู่เนี่ยผมจะเน้นแค
เห็นว่าสิ่งที่ผมทำมาก็คือเรามีโค้ชจากแปดสิบคนน่ะมีหลายพัน
นะครับผมซึ่งตรงนี้ มันต้องทำก่อนไงแต่ว่า เอ่อ สิ่งที่ตามมานะอย่างอย่าง ค่ะ
กาเลส เขาทำสี่ปีเนี่ย จริงๆผมอยากให้เขาอยู่ต่อนะ แต่ว่า ครับ
เขาก็ไปอยู่ต่อเพราะว่าสิ่งที่เขาทำที่เห็นเป็นชิ้นเป็นอัน
ก็คือในเรื่องของ เอ่อ curriculum นะครับ แต่ว่ามันจะต้องไป
โน้มน้าวทุกๆสโมสรอะให้ ให้เห็นความสำคัญต่อ curriculum
อันเนี้ยนะซึ่งล่าสุดเนี่ยเขาก็ไปถ่ายทำ เอ่อวิดีโอในการ ในการเอ่อ แบบ
ฝึกซ้อมที่เป็นหลักสำคัญที่ ทุกๆสโมสรใน Academy ต้องใช้
อันนี้เขาเพิ่งถ่ายทำเสร็จนะครับผมนะครับ วกวกกลับมากับกับในเรื่องของอ่า ครับ
กีฬาเข้ามาช่วยไหมมีหน่วยงานที่จะวิเคราะห์ไหมอะหน่วยงานวิเคราะห์ใน
บอกจริงเรา ผม เบื่อมาตั้งสี่ห้าสิบปีแล้วครับ ที่ว่าทีมชาติไป
เตะทีแล้วก็พอลงเครื่องบินมาก็โบกมือลาเฮ้ยเอ้ยเดือนหน้าไปเตะที่
โน่นที่นี่ใหม่ละมันไม่มีใครวิเคราะห์ครับว่าจุดข้อผิด พลาดเราคืออะไรอืม
เนี่ย ครับ คือผมหน้าที่ของผมคือยกระดับ เอ่อมาตรฐานของเอเชีย
ให้ชิดกับยุโรปเนาะซึ่งมันเป็นหน้าที่ที่สำคัญมากครับ เพราะ
นั้นผมจะรู้ดีว่า เออ สิ่งที่จะยกมาตรฐาน เอ่อของเอเชียให้
ปุ่นเกาหลีหรือตะวันออกกลางเนี่ยเขามีอยู่แล้วนะครับ เอ่อของเราของเราบอก ครับ

มันจะมันจะส่งผลกระทบ อีกอีกอันหนึ่งก็คือเรามีสิ่งอำนวยความ
สนามแข่งขัน ห้องเอาห้องเปลี่ยนเสื้อผ้า หรือ ห้องยิมอะไรเนี่ย
ยื่นยั่งยืนเนี่ยมันต้องดูตรงนี้ครับว่าเรามีไหม แล้วที่
สำคัญคือ เออ แนวทางทีมชาติมันต้องมีคนวางไว้ครับ
เหมือนเหมือนเหมือนที่ญี่ปุ่นเขาวางไว้อะครับ ใครมาเป็นโค้ช
คุณก็มีเนี่ยไอไอไอ Japan Way หรือ Korea Way อะไรเนี่ย
สรุปมันไม่ได้มีใครไปทำต่อสรุปยังไงกัน มัน เออ แน่นอน
มันอยู่ในแผน เอ่อ ยี่สิบ ปีของสมาคม แต่ เราต้องถาม
ว่า ไอ เราทำ แผน แผนยี่สิบปีอะ ไอ้โรด แมพยี่สิบปีอะ ครับ
ผมบอกตรงนะว่า เอ๊ะเราเราเคยประเมินไหมว่าไอ้ เอ่อสี่ห้าหกปีเนี่ย
ไอ้แผน ยี่สิบ ปีเนี่ยมันพัฒนาไปกี่เปอร์เซ็นต์ เพราะผมเอาเอาหมด
ผมว่า เออสี่ห้าปีที่ผ่านมาเนี่ย มันสิบเปอร์เซ็นต์มันยังไม่ไปไหนเลยครับผม เพราะฉะนั้น ก็ก็ เออ มันก็อาจจะเป็นอย่างนั้น พี่เออ
มันอาจจะไม่มีใครทำตามแล้วก็ได้นะหลังจากที่เพลงออกมานะ อืมคือ
คือ คือเอ่อ การเขาเรียกเอ่อ การจัดการที่มีประสิทธิภาพเนี่ยมันยังมี

นะแล้วอย่างที่บอกก็คือ เอ่อ การ support จากรัฐบาลเนี่ยมันก็ไม่
ค่อยจริงจังเท่าไหร่นะครับ ไม่ไม่ไม่ ไม่ได้สักบาทผมว่านะ เออไอ้ไอ้มุมเนี้ยมุมหนึ่งที่
จะบอกว่าภาครัฐ อ่าไม่ค่อยช่วยสนับสนุนอันนั้นก็ส่วนหนึ่งนะเขา
ใจได้นะในมุมของพี่เองที่เป็นคนฟุตบอล ถ้าผลงานเราไม่ได้เอาจริงๆแล้วผม ผมบอก
ผลงานเราไม่ได้เขาจะเขาจะมาเห็นความสำคัญมากถ้าเกิด
ผลงานระดับที่จับต้องได้ในอาเซียนในระดับนี้เรายังไม่
ทั่วประเทศไทยนะมันก็ไปไม่รอดครับเพราะว่าโค้ชเยาวชนทั่วประเทศ
ไทยอะเขาจะคำนึงถึงเรื่องของผลงานนะครับเขา ไม่ได้ อา
ยาวนะครับ เอ่ออีกอย่างหนึ่งเนี่ย เขา จะมาลงทุนตรงเนี้ย เราต้องถามว่าเฮ้ย
เรามียุทธวิธี เหมือนเหมือนคุณจะขอเงินกกทเนี่ย คุณก็ต้อง
ทำโครงการอะไรไปให้เขานะผมเห็น คนที่เก่งๆอะทำโครงการ
กกทเขาก็จ่ายให้แต่ว่า เออเรามีเรามีไหมว่าเอ้ยเราเรามีการจัดการที่มีประสิทธิภาพไหม
ถ้ามันมันไม่มีอะมันผมก็ไม่ให้อะครับผม อืม
ฉะนั้นตรงเนี้ยมันมีผลกระทบระยะยาวของฟุตบอลในบ้านเรา อ่าแล้ววันนี้
ที่เราต้องทำต้องแข่งแล้วพี่เนี่ยเรากำลังคุยกันเนี่ยเดี๋ยวเราจะต้องเจอเจอจีนแล้วมาตรฐานของของทีมไทยตอนเนี้ยกับจีนณเวลาเนี้ยในมุมมุมพี่เองคิดว่าเราเอาตัวรอดได้ไหมเอาเอาเอาเกมเดียวก่อนที่ถ
ผมคือการการเตรียมทีม
อย่างอย่างที่บอกครับถ้าเราเรา ยังไม่มีโครงสร้างที่ชัดเจน

ที่มีประสิทธิภาพมากนะครับ เอ่อไม่ว่าจะเป็นเจ เจ้า เอ่อเจ้าและกฤษดากาแมน หรืออีกหลายๆคนที่เล่นนะครับ คือผมเห็นแล้วเขามีคุณภาพ แต่แต่ผมไม่ได้ไม่ได้ตำหนิ ครับ
นะผมตำถามในเรื่องของเอ๊ะเรามันอย่างสมมุติโค้ชต่างชาติเนี่ยเขาแต่ละคนที่มาอยู่ในเมืองไทยนานนานอย่างที่ผมเห็นนะครับเอาเอายกตัวอย่างผมก็แล้วกันนะว่าเวลาคุณจะมาทำทีมให้ให้กัมบาโอซาก้าเนี่ยเขาก็บอกว่าคุณคุณมีคุณมี

ให้โค้ชเฮง เอ่อ ยกตัวอย่าง โค้ชแต่ละคนที่มาทำในเมืองไทยเนี่ย สมมุติเราเป็นนายจ้างเขา เราต้องขอโมเดลเอ้ยขอโมเดลที่ อืม

เขาจะทำไอ้โมเดลของเขามียังไงบ้างเนี่ยเขาเขายังทำยังไง คือมันไม่มีอะครับผม
อันเนี้ย ผมผมบอกตรงว่า สมัยก่อนที่ผมเป็นประธานเทคนิคเนี่ย ผมจะจ้าง เอ่อสมาคมจะ เข้าใจแล้ว
จ้างใครสักคนผมก็ถามขอดู เอ่อปรัชญาในการทำทีม
ขอดู game model game model ของคุณหน่อยนะครับ อา ค รับ
ไม่ใช่ว่า เอ้ย คุณจะสร้างบ้าน ผมมาสร้างบ้านให้ผมอะ
ไหน ทำตามแบบที่ผมอยากได้ได้ไหมหรือมีแบบอะไรให้ผมดูบ้างไหม
อะไรเงี้ยนะ มันก็จะเป็นอย่างที่บอกคือ อืม
ครับประเทศไทย มันไม่มีอะครับผมนะครับ เพราะฉะนั้น
เพราะนั้นผมใครถามผมว่าประเทศไทยจะเป็นบอลโลกไหม
เมื่อ ยี่สิบ กว่าปีที่แล้ว ผมก็บอกว่า
อุ้ย คือมัน มันยังพูดได้ครับว่า เออเฮ้ยจะไปนอนทำไมล่ะ
มันยังอย่าเพิ่งไปนอนเนี่ยเกมแรกเองก็ชนะหรือเปล่า ล่ะเจอจีนอะ นะใช่
ไปนอน คือจีนจีนอะ ไม่ไม่ฝันดิเราไม่ไม่ฝันแล้วไปได้
ผมบอกตรงว่าเรา เหนือกว่าในเรื่องของ เอ่อ ความสามารถเฉพาะตัว
ครับ เหนือกว่าในเรื่องของ ทีมเวิร์ก เหนือกว่าในเรื่องของ เอ่อ
การแก้ไขปัญหาเฉพาะหน้านะนักในนักเตะบอลไทย แต่ว่า เรา
ฟุตบอลมันแพ้ชนะกันด้วยสไตล์การเล่นด้วยแท็กติกนะเราต้องดูว่า
เอ้ย เราจะ เรามียุทธวิธีหรือแท็กติกที่มันเป็น เอ่อ ของไทยอะ
ครับ เออ บางที มันมันไม่มีมานานอะ
จนจน เราจะเห็นว่า

มาตรฐานมันแกว่งแกว่งไปไปตาม
การเจอคู่แข่งอ่าเข้าใจแล้ว
มันก็สามารถที่จะสร้างความสม่ำเสมอให้กับทีมฟุตบอลได้แต่
แต่บอกตรงว่า เอ่อเรามีนักบอลที่มีคุณภาพแล้ว มีนักบอลที่ฉลาดด้วยนะครับ
มันเป็นยังไงให้มันชัดเจนถ้ามีความชัดเจนปั๊บผมว่าเด็กไทยทุกคนเนี่ย
จะมีความรับผิดชอบมากขึ้นนะแล้วก็จะ เล่นได้ดีขึ้นนะครับ

แพ้บ้างโดนยิงเยอะๆก็โดนด่ากันทั้งหมดแหละครับ อ่า
ทิ้งท้ายสั้นๆครับพี่เองเรา จะไปฟุตบอลโลกในในแบบเนี้ยครับ

การเตรียมทีมในแบบนี้ในมุมของของโค้ชเฮงที่เชื่อมั่นในทฤษฎีที่แข็งแรงแล้วปฏิบัติมันจะตามมาแต่ในวันนี้เราไม่ได้ให้ความสำคัญกับการวางแผนก่อนเลยเราเตรียมแบบนี้ใกล้ๆเราก็ทำใกล้ๆเราก็ทำในมุมพี่เฮงคิดว่าเราจะไปบอลโลกในแบบนี้ได้ไหมในอีกกี่ปี อ่าในมุมพี่ คือ เออ มันอาจจะ เออเหมือนฝรั่ง
เขาบอกฟุตบอลไทยเหมือนซื้อหวยครับ มันเราอาจจะถูกหวยครั้งหนึ่งแต่ว่าคนเล่นหวยผมไม่เห็นคนเล่นหวยรวยเลยนะส่วนใหญ่ก็ เล่นการพนันเงี้ยมัน อืม
ในรับผิดชอบในเรื่อง เอ่อลดช่องว่างของเอเชียเนี่ย
มันมีหลายประเทศที่เขาทำกันอยู่ และเขาก็จะมีการพัฒนาที่ยั่งยืน
แต่ของเราอะ เออถ้าไม่ทำอะ เออผมว่า เราจะไปยังไง
เราก็ยังไม่รู้ว่าเอ้ยเรา จะไปยังไงไปยังไงเรายังไม่รู้ ครับ
เราอยู่ยืนอยู่ตรงไหนเลยอะแล้วเราจะไปไหนอะครับ
แล้วทำไมพี่ไม่พี่ไม่กลับมาทำล่ะสมัยหน้าพี่กลับมาทำไหมล่ะ
ถ้าเขาเชิญพี่พี่กลับ ไหม อ๋อ คือ เออ มันมีคน เก่งๆอีกเยอะครับ
แต่เรา ให้โอกาสเขาไหม แค่นั้นเองนะแต่ส่วนใหญ่เรา อ้าว
เราไม่ค่อยให้ให้โอกาสคนไทยด้วยกันแค่นั้นเอง